กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษอัปเดตชีวิตใหม่กันครับ
คุณผู้ชมครับจำครอบครัวของคุณเด่นดวงจากจังหวัดจันทบุรีได้ไหมครับ
ครอบครัวนี้มีลูกหลานที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงถึงสี่คนด้วยกัน
เด่นดวงและสามีนะครับมีอาชีพขายของตามรถเร่
ซึ่งต้องเดินทางไปขายไกลถึงจังหวัดสระบุรี
ทำให้ภาระหนักอึ้งนี้ต้องตกมาอยู่ที่คุณยายเฉลาแม่ของเด่นดวง
ทุกวันนี้ป้าก็ดูแลหลานพิการสี่คน

กินข้าวอาบน้ำก็ต้องลากกันดึงกันไปอาบน้ำถอดเสื้อผ้า
แล้วก็ดึงกันเข้ามาที่นอนใส่เสื้อผ้าทาแป้ง
ทำอย่างนี้เป็นจิตประจำวันทุกวัน
เกิดมาทำไมถึงมีแต่หลานพิการ
ฉันก็เลยน้อยใจ

เพราะว่าชาตินี้เราก็เป็นขนาดนี้แล้ว
เลยคิดมาไปฉันก็ไม่ทำไม่ทำเลย

ก็คือเป็นหนี้ที่เขาจะมายึดรถนี่แหละค่ะ
ถ้าไม่มีรถเล่ขายกับข้าวเนี่ยค่ะ

ให้มันหมดหนี้ไวเพื่อที่เราจะได้มาอยู่ด้วยกันในครอบครัว
เช้ามาหุงข้าวทำกลับกินด้วยกัน
อย่างน้อยเราก็แบ่งเบาภาระแม่
แม่ก็มีความสุขเวลาที่เราอยู่ด้วย

ครอบครัวของคุณเด่นดวงจากจังหวัดจันทบุรี
ก็ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วฮะ
ชมภาพความสุขนี้พร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เด่นดวงนะคะ

กลับมาครั้งนี้เราก็ได้มาอยู่กับครอบครัว
โดยที่เราไม่ต้องเล่ไปขายจังหวัดอื่นค่ะ
เราดูแลก็คือเรื่องหุงข้าว
ทำกลับ แล้วก็ถึงเวลาก็หาข้าวหากับข้าวให้ลูกหลานได้กิน
ล้างหน้าแปรงฟัน คอยอาบน้ำ
กางมุ้งกางที่นอนให้เขา
ทำแทนยายได้ทุกอย่างยายก็สบาย
ต่อไปนี้ก็คือยายไม่ต้องทำละ
แบ่งเบาภาระยายได้เยอะ
ยายก็ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วค่ะเพราะเราก็มาอยู่ด้วยแล้ว
ยายดีใจดีใจมากที่ดวงกลับมาอยู่บ้าน
ดวงทำให้ได้ทุกอย่าง
ใจสบายกินอิ่มนอนหลับ
ยายไม่เครียดแล้วเลิกเครียดเลย
อยากอยู่กับหลานอยากดูแลกับหลานยายไม่เคยคิดเรื่องตายเลยจ้าตอนนี้
ตอนนี้ยายมีความสุขมากมากมาก
เงินที่ได้จากที่ผู้ชมช่วยเหลือกับทางรายการช่วยเหลือ

วิ่งขายลอตเตอรี่ขายผลไม้
แล้วก็มีลูกค้าค่อนข้างที่จะรู้จักเรามากขึ้นก็มาช่วยอุดหนุนค่ะดีขึ้นเยอะ
รถคันเก่าที่เราที่ใช้อยู่ประจำคือเราต้องซ่อมแล้วซ่อมอีกรายได้ที่เราได้มาเนี่ยคือมันหมดไปกับค่าซ่อมรถนะคะ เลยจำเป็นต้องไปเปลี่ยนมาค่ะถ้าเราไม่มีรถเราก็ไม่มีเครื่องมือทำมาหากินเลยเหมือนเราขาดอะไรไปเลยเงี้ยค่ะคือรถมันจำเป็นที่สุดในชีวิตครอบครัวเลยค่ะเราก็เลยต้องซื้อรถคันใหม่มา
เนี่ยค่ะ รายได้ต่อเดือนก็พอที่จะเลี้ยงครอบครัวค่ะ เราก็มีความ
สุขขึ้นค่ะ พอที่จะเหลือเก็บแบ่งเบาภาระได้ทุกอย่าง ขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตและคุณผู้ชมนะคะ ที่ทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้ขอบคุณค่ะ ผมพี่บิวพี่เบียร์มีรูปไปฝากพี่เอด้วยนะครับ
แล้วนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจครับฝีมือของน้องที่เคยมาร่วมรายการของเรานะฮะ
นั่นก็คือน้องบิวน้องเบียร์แล้วก็น้องโก้ได้วาดภาพสวยมาฝากพี่เอพี่เอได้รับแล้วนะลูก
ปีเสือพอดีเลยอยากได้จะเอาไปแก้ชงตัวเองในปีนี้ ส่วนปีไก่นี่เป็นปีของลูกสาวรู้ได้ยังไงลูกน่ารักมาก
นกแก้วอันนี้เราไม่ได้เกิดปีนกแก้วแต่ พี่เอชอบส่องกระจกเหมือนนกแก้วครับ
โหช่างรู้ใจนี่คือภาพหนึ่งที่มีความสุขมากเลยนะ
น้องบิวน้องเบียร์แล้วก็น้องโก้นะครับขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกด้านเลยนะลูกนะ
และครอบครัวต่อไปนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบนะฮะก็เป็นครอบครัวที่เธอต้องลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเอง
เพื่อหาเงินดูแลลูกและสามีที่เกิดวิกฤตชีวิตกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่เธอก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง
เพราะลูกชายตัวน้อยของเธอก็ลุกขึ้นมาสู้ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่นี้อีกแรง
เธอมาด้วยความหวังที่ว่าอยากนำเงินทุนมาต่อชีวิตสามีและเปิดร้านส้มตำที่บ้านเพื่อที่จะดูแลสามีของเธอได้อย่างใกล้ชิด
ถ้ามีเงินสักก้อนนะคะก็คือจะเอามาไว้รักษาพี่แป๊ดแล้วก็จะลงทุนทำร้านให้มันดีขึ้น แล้วก็เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนชีวิตลูกจะดีขึ้นจะได้ไม่เหมือนเรา
สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำมันเกิดจากคำว่ารัก แค่คำเดียว และผมเชื่อนะครับว่า คำคำนี้ของเธอคือแรงผลักดันให้คุณนุชนั้นได้ต่อสู้มาจนถึงวันนี้ และสิ่งที่น่าดีใจหลังจากที่ครอบครัวของคุณนุชได้ออกรายการเราแล้วนะฮะนั่นก็คือพี่แป๊ะสามีของคุณนุช มีอาการดีวันดีคืนอย่างเห็นได้ชัดครับ
แม่นุชจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หลังจากได้ออกรายการเกมต่อชีวิต แล้วก็มีคนดูทางบ้านที่ได้ดูเรื่องราวของพี่แป๊ะได้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ได้พาพี่แป๊ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการของพี่แป๊ะก็ดีขึ้นตามลำดับ เช่น ถอดสายยางให้อาหารแล้ว รับประทานอาหารทางปากเคี้ยวได้มั่งแล้วจากมือ
ที่ใช้การไม่ได้ก็เริ่มขยับได้บ้างแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ปลูกบ้านใหม่ เพื่อจะให้สามีที่ป่วยและลูกที่ยังเล็ก ได้มีที่อยู่ที่ปลอดภัยค่ะ หน้าบ้านก็จะทำเป็นร้านขายไก่ย่างส้มตำจะได้มีเวลาดูแลพี่แป๊ะมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต และผู้ชมที่ดูรายการนะคะที่ให้ ความช่วยเหลือขอบคุณจริงๆค่ะที่ทำให้ครอบครัวของมนุษย์มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวกับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นขอให้พี่แป๊ะหายวันหายคืนนะครับมีปฏิหารนะครับกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมอีกหลายครอบครัวหลายบ้านรอให้คุณผู้ชมยิ้มไปพร้อมๆกันดีใจพร้อมๆกันในช่วงหน้าพลาดไม่ได้ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
แม่สวยแท้ งามแท้ พี่ยืนแรง ตาลาย